มันมีเครื่องเล่นมากมายที่เราชอบเล่น

กระดานลื่นถลายลงไปเลยใช่ไหมคล้ายสไลเดอร์
อย่างคุณนี่ชอบไหม รถบั๊ม รถบั๊ม
ผมว่าคุณไม่น่าจะไปเล่นรถบัมน่าจะเกาะอยู่ตามข้างนอกแล้วก็เต้นตาม

เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องเล่นเครื่องเล่นชนิดนี้ที่เขาบอกว่าเล่นแล้ว
สนุกสนานจนตัวลอย

แล้วเล่นอย่างนี้เวลาไม่มีเพื่อนก็ให้พี่มาเล่นด้วยไง
เนื่องด้วยน้ำหนักไม่เท่ากัน พี่โตกว่า

ลมแรงไงคนลงข้างด้านหนึ่งใช่ไหม

ทำไมอะ แต่เด็กผู้ชายเล่นอย่างเงี้ยโอ้โห น่าสง ค่ะ
สนุกสนุก อุ้ยสนุกหน้าเขียวเลย

แต่ดิฉันชอบเล่นนะอันนี้เรียกไม้กระดกใช่ไหม
ไม้กระดกแล้วก็อีกอันหนึ่งสไลเดอร์ใช่ป่ะ

จริงผมก็เล่นอันนี้เล่นแบบมันมาก
มีอยู่วันหนึ่งเล่นแล้วโอ้โหพอเล่นไปเล่นมาทำไงรู้ไหม

ไม่ยอมกลับ เดินเดินกลับเป็นลิงอุลังอุตังเลยตอนนั้นนะ
คุณคงเล่นเยอะจนเหนื่อยใช่ไหมเล่นหลายเครื่องเล่น

บางทีเราก็ยังไม่รู้ไงตอนนั้นเราเป็นเด็กว่า
อะไรที่เราควรจะต้องดูแลให้เป็นพิเศษ

เวลาขึ้นไปแล้วเหมือนยิมนาสติกอะว้าว เด็ก
นะให้ดูแบบย้อนวัยดู